แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกเนี่ยต้องเรียกได้ว่า
It happen อย่างนี้เหรอ ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมคะสำหรับคู่ของณเดชน์กับยาย่า
ดูเหมือนว่าจะมีลุ้นแล้วลุ้นขึ้นจริงด้วย
เพราะว่านี่เพิ่งจะผ่านพ้นวันเกิดของณเดชน์ไป

น้องยายาเลยจัดหนักทั้งภาพหวานทั้งแคปชั่นยาวเหยียด
และวลีเด็ดที่พี่แบร์ต้องตื่นเต้นตื้นตันเลยก็คือ
คือที่บอกว่าพี่แบร์สุดยอดมนุษย์ของย่า
ซึ่งก็มีเพื่อนดาราเข้ามาแซวสนั่นเลยนะว่าเอ
พี่แบร์เนี่ยเป็นของย่าแล้วเมื่อไหร่เป็นของย่าแล้วเหรอ

นั่นน่ะสิงานนี้เนี่ยมีแหล่งข่าวคอนเฟิร์มแบบชัวปั๊วชัวปังไปเลยนะคะ
ว่าถึงเวลาแล้วที่คู่ของณเดชน์ยายาเขาจะเปิดใจเป็นคู่รักกันแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพี่แบร์ออกงานเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะไปถามให้ว่า
จริงแล้วเนี่ยคบกันอยู่หรือเปล่าคบกันอยู่จริงหรือไม่
ซึ่งถ้าดูจากอายุของพี่แบนนะ ยี่สิบ เจ็ด ถ้าจะเปิดตัวว่าเออกำลังคบหาดูใจกับยาย่าแล้วเนี่ย ยี่สิบ เจ็ด
มันก็ไม่ผิดมันก็ไม่แปลกแล้วคู่นี้เขาก็จิ้นกันจิ้นกันหนักมาก

อันนี้ดิฉันก็ตอบไม่ได้ไงก็เลยแบบอยากรู้เหมือนกันว่าคบกันอยู่จริงไหม

เราก็เรียกพี่แบร์ตามเลยเป็นพี่แบร์ของย่าเลย